คุณผู้ชมครับไปติดตามสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองกันหน่อยนะครับ
วันนี้เขานัดชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์นะครับ
ล่าสุดเห็นบอกว่าปิดถนนหมดแล้วนะ
ตั้งแต่บิ๊กซีราชดำริ ยาวไปจนถึงแยกราชประสงค์
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ

ค่ะคุณนัชพงศ์คุณวรพรนะวันนี้ก็มีการชุมนุมเช่นกันนะคะของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะโดยใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้าห้าง

ของการอภิปรายนอกสภาในวันนี้
ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ

การชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมวันนี้ค่ะ
ก็ใช้ รูปแบบของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกรัฐสภานอกสภานะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็ยังยืนยันที่จะใช้เพดานเดิมค่ะ
โดยย้ำว่า ประชาชนไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์นะคะ
วันนี้ค่ะกิจกรรมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เริ่มมารวมตัวกันตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกานะคะ
ใช้พื้นที่ตั้งเวทีหลักนะคะในการปราศัยก็คือ
ตั้งแต่บริเวณด้านหน้าห้างราชดำรินะคะ
ยาวจนไปถึงถนนที่จะไปถึงแยกราชประสงค์ค่ะ
วันนี้ค่ะถ้าดูจากภาพบรรยากาศสดกันตอนนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามาเกาะติดบรรยากาศ
ตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกานะคะจะเห็นว่า
มวลชนประชาชนเนี่ยค่ะต่างทยอยเข้ามาในพื้นที่
เพื่อฟังทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีแกนนำหลากหลายคนค่ะ
ส่วนรุ้งปนัสยาเนี่ยก็มาในพื้นที่มาปรากฏตัวตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
แล้วก็จะทำหน้าที่ในการประสานแล้วก็ดูแลความเรียบร้อย
ให้กับทางมวลชนทางกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
หากวันนี้มีการเข้ามากระชับพื้นที่หรือเข้ามาจับกลุ่มแกนนำค่ะ
รุ้งปนัสยาก็จะทำหน้าที่เป็นแก่นำแล้วก็เป็นตัวเจรจาค่ะ

จะเห็นด้านหน้านี้ก็จะมีการนำผ้าสีขาวนะคะ มาวางไว้แล้วก็
ให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมค่ะนำ
เขียนลงบนผ้าเพื่อที่จะออกแบบหรือระบายถึงความรู้สึกที่มีต่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะคุณนัชพงศ์คุณพระรพรค่ะ
ก็ทางรุ้งปนัสยาก็มีการพูดคุยก็บอกว่า
การชุมนุมเนี่ยจะจัดไปถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ
แล้วก็ถ้าดูจากภาพรวมความเรียบร้อยตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกา
ที่มีการเริ่มต้นของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
บรรยากาศโดยรวมเนี่ยวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วก็มีกำลังตำรวจจากสอนอในพื้นที่
มาดูแลและอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรค่ะ
คุณรัชพงศ์คุณวรพรค่ะ ครับขอบคุณมากครับคุณสิริวัลฮะขอบคุณครับ